คุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรียังคงยืนยันนะคะ
ในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ที่จะไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตั้งประมุขสงฆ์ค่ะ นายคิวอรุโนรสผู้ประสานงานพุทธศาสนิกชนคนปทุมธานี
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
โดยระบุว่าในวันที่ สิบสี่ มกราคม

ทางกลุ่มพุทธศาสนิกชนคนปฐุมธานี
เครือข่ายสตรีปกป้องพระพุทธศาสนา

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราช

สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์

เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
กว่าคดีการร้องทุกข์กล่าวโทษ

ในหลายเรื่องจะยุติปราศจากมณฑิน
ถึงแม้จะมีกระแสข่าวออกมาว่า
เมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา
มีการนำวาระนี้เข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมไปแล้วก็ตาม
ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ว่ายังไม่เห็นหนังสือมติมหาเทรสมาคม
ในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
พร้อมขอร้องสื่อมวลชนว่าอย่าตั้งคำถามซ้ำ
เพราะตอบคำถามมาหลายวันแล้ว
นายกรัฐมนตรีได้กล่าวในตอนหลังด้วยนะคะ
ว่าเรื่องนี้ขอให้รอความชัดเจนก่อน
จึงจะออกเป็นประกาศของทางราชการต่อไปค่ะ